ช่วยเหลือมาค่ะเป็นชาวบ้านที่จังหวัดฉะเชิงเซา
บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วกับเพื่อนบ้านหลังนี้
คือบางคนถึงขั้นติดป้ายขายบ้านหนีเลยบอกเพื่อนบ้านหลังนี้ชอบยึดเอาพื้นที่สาธารณะ

ใครเข้าไปแหยมในพื้นที่สาธารณะแถวบ้านเขาเนี่ย
ชักปืนขู่นะเขาเป็นอดีตดาบตำรวจ
นี่ล่าสุดจะไปขอให้เขาขยับรถเพื่ออะไรรู้ไหม
ให้รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเขากลับรถได้

น้าคะน้า
น้า

ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเซาค่ะเขาบอกว่า
ไม่รู้จะทำยังไงกับเจ้าของบ้านหลังนี้ดี
เห็นไหมคุณเห็นเห็นรถหวอไหม

เขาก็ขอบคุณอะนะแต่ก็ไม่รู้ว่าแป๊บนึง
ของแต่ละคนมันยาวนานมากน้อยแค่ไหนค่ะ

สร้างหลังคาเอากระถางต้นไม้มาวาง

เคยมีเด็กวิ่งไปเล่นถูกดุ
ชาวบ้านเขามีการแจ้งขอความช่วยเหลือจากอบต.
จากศูนย์ดำรงธรรมมาสามปีแล้ว

รายทนไม่ไหวติดป้ายขายบ้านหนีเลยด้วยซ้ำ
ล่าสุดนี่ทีมข่าวเราได้คลิปวิดีโอ

ตะโกนด่าแล้วก็ขู่จะยิงชาวบ้านที่ไปวุ่นวายหน้าบ้านเขาด้วย
นี่ไงบอกอะไรที่ที่พูดถึงมันอยู่หน้าบ้านใครอะ
เขาบอกก็ประตูบ้านกับบ้านพี่เนี่ย
ของพี่อะใช่แต่ไอ้ถนนกับไอ้ทางกลับรถเนี่ย
มันของที่สาธารณะมันต้องใช้ร่วมกัน
เราส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้าน
ที่เขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนนะคะ
บอกปีที่แล้วพ่อเสียชีวิต
รถฉุกเฉินเข้าไปรับแล้วกลับรถออกมาไม่ได้

อีกคนก็บอกเมื่อคืนลูกชายหอบ

ว่าทางอดีตตำรวจเนี่ย เขาโวยวายแล้วชักปืน
ควรจะเป็นที่สาธารณะทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ครับ ผมกลับรถได้คุณก็กลับรถได้เราไม่ว่ากันครับ เห็นว่าปัญหาเนี้ยมันมันมันมีมานานจนทำให้ต้องประกาศขายบ้านกันหมดเลย ใช่ครับ เนี่ย
อย่างที่เห็นนะพี่สองหลังนี่ก็สองหลังข้างในสามสี่หลัง
อยู่กันมากี่ปี อย่างของผมเนี่ยเป็นสิบปี ครับ มันทนไม่ได้แล้วมัน
ไม่ไหว ถามว่ามันทนมันมันก็ทนไม่ได้มาตลอดแหละพี่
แต่หลังมามันเริ่มเริ่มหนักตรงที่ว่าเขามีขู่ยิงมั่ง
มีเอาปืนออกมาให้เด็กดูบ้างผมว่ามองว่าเออแล้วข่าวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้มันใช่ไหมพี่ มันต้องรอให้เป็นข่าวแบบนั้นก่อน
หรือยังไงหน่วยงานราชการถึงจะมาดำเนินการให้พวกผม
เห็นหลังเขาไหมคะ ให้เช่าขายบ้านติดขายกันอย่างนี้เลย
ทีนี้จังหวะที่พี่เคี่ยวกำลังคุยกับชาวบ้านอยู่อะค่ะ อดีตดาบตำรวจเพื่อนบ้านที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
เขาออกมาเลยนะ เขาบอกมามามาคุยกันจะได้คุยเปิดใจกันเลยดี
ไหนๆก็มีนักข่าวอยู่บ้านมาคุยกันเลยอะผมขอชี้แจงหน่อยฟังผมบ้าง ผมนี่นะ ซื้อบ้านหลังนี้มาเนี่ยหกแสนบาทตั้งแต่ปี สองห้าสามเก้า ซึ่งราคาหกแสนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ราคาตัวบ้าน
มันคือราคาบ้านรวมพื้นที่ใช้สอยข้างบ้านและซอยตรงข้ามด้วย
ผมถึงบอกว่าตรงนั้นน่ะมันคือที่ของผมไง
แต่ผมก็ไม่เคยห้ามชาวบ้านใช้นะแล้วก็ไม่เคยคิดจะยิงชาวบ้านด้วย

ก็เขายังมาท้าผมงูเงี้ยมาท้าถึงบ้าน
ก็ผมผมจะไปยิงคุณทำไม ก็ไปยิงก็ตายนะบ้าโอ้โหไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ผมพี่ความคิดจาก ดูคลิปไหมครับพี่ดูคลิปจาก ถ้าถ้าเคลียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องถ้าเคลียร์แล้วมัน คิดว่าคิดยังไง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

เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไปลงบันทึกประจำวันไว้หลายครั้งแล้วตำรวจก็เลยเชิญตัวทุกคนไปสอบปากคำที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรา
ชาวบ้านเองก็ยกมือไหว้ขอบคุณทั้งตำรวจขอบคุณทั้งผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนที่เข้าไปช่วยเหลือ
เขาบอกว่าหลังจากนี้ยังไงเขาจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแหละ ไม่มีใครอยากจะย้ายอยากจะขายบ้านไปไหนหรอก
อยากจะให้ปรับตัวเข้าหากันอยู่ร่วมกันให้ได้ก็เท่านั้นเอง ทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองฉะเชิงเทราก็บอกว่า
คือจริงแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่บ่อยมากนะ ครับ
เพราะว่าต้องเข้าไประงับเหตุทะเลาะวิวาทเหตุข่มขู่กันหลายครั้ง
แต่พอตำรวจไปถึงเนี่ยทางเจ้าตัวเขาก็ไม่ได้แสดงพฤติกรรมตามที่ได้รับแจ้ง
ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ไงคะก็ทำได้แค่ตักเตือนเพราะมันไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้า
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าทุกครั้งที่มีการแจ้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้เพิกเฉยก็ลงพื้นที่ตลอด
เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะเรียกชาวบ้านที่เดือดร้อนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็เตรียมขอออกหมายค้นกันต่อไปนะคะจริงจริงก็แม่บ้านใกล้เรือนเคียงอะ
คุยกันได้อะไรถ้อยทีถ้อยอาศัยได้เนี่ยอยู่ร่วมกันให้ได้ดีกว่าเนอะ